เกิดขึ้นแถวรัชดาพิเศษครับ

ไปจูบท้ายเขาแบบนี้เลย

เป็นคลิปของกล้องหน้ารถของพลเมืองดีท่านหนึ่ง
เขาก็ขับผ่านไปแล้วก็บันทึกเอาไว้ได้ครับ

รัชดาพิเศษนะตรงแยกเทียมร่มมิตรก็มีรถจักรยานยนต์ป้ายเหลืองซ้อนสองกันมา

แล้วรถมอเตอร์ไซค์ก็เร่งเครื่องหนีเลยครับ
เนี่ยคนซ้อนนี่ตัวกระเด้งขึ้นมาเลยนะ
ทั้งนี้คนที่ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าเฮียนำคลิปนี้ไปโพสต์นะ
เพราะว่าเขาก็มีหลักฐานเป็นภาพนี้ส่งให้นะฮะ
ส่วนคลิปต่อไปไปดูไปดูอีกหนึ่งคลิปมาฝากนี่
เป็นรถกระบาดสีเขียวกำลังประกอบพิธี
เขาเรียกว่าพิธีกรรมเบิร์นยาง
นี่พิธีกรรมเบิร์นยาง อะ เบิร์นยาง
ดูนะเป็นในงานบวชงานหนึ่ง

เป็นงานบวชนะแล้วผู้โพสต์ก็ไม่ได้บอกว่าที่ไหนนะครับ
แต่ว่าในคลิปก็จะเห็นว่ามีชายใส่เสื้อสีแดงแดงเนี่ยนำเขาเรียกว่าอะไรอะ
นำน้ำมามาลาดที่ยาง
แล้วก็มีชายเสื้อเหลืองไปช่วยกันเทอีก

แล้วก็มีชายสองคนช่วยกันยกท้ายกระบะขึ้น
ก็ทำให้ยางเสียสีกับพื้น

มันก็เหม็นไหม้ตามมาแหละนะครับ

ทำไปทำไมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ
ก็ซื้อมาเนอะนะฮะ

ขบวนแห่ด้วยนี่นี่

แล้วก็หันมาดูบ้างดูการเบิร์นยางบ้าง

ถูกระบุในพระธรรมวินัยตรงไหนว่างานบวชจะต้อง

ชอบมีค่านิยมกันการเบิร์นยาง

กันเนี้ยจนกลายเป็นพิธีกรรมอะไรหรือเปล่าเนี่ยมันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ
หรือหน้าเขาชอบหรืออยู่ในแก๊งนี้อันนี้เราก็ไม่ทราบ

เขาเรียกว่าวิธีกรรมเบิร์นยางในงานมงคลเนี่ย

ไม่ได้สร้างความเดือบร้อนแต่ว่าคือมันมีโทษทางกฎหมายนะ

คือในคลิปนี้ขบวนแห่นาคอยู่ที่บริเวณหน้าสนามกีฬากลาง
ที่อำเภอตะกัวป่าจังหวัดพังงานะฮะ
หลังเกิดเหตุตำรวจก็ไปจับเจ้าของกระบะมาเลย
นี่อีกคลิปหนึ่งนะคนละคลิปกันนะฮะ
ก็ถูกจับมาแล้วนำตัวส่งฟ้องศาลเลยนะ ค่ะ
ลงโทษปรับเงินเจ้าของรถพร้อมกับยึดรถกระบะทั้งสองคัน
ตกเป็นของแผ่นดินเลยนะ โดนยึดเลยนะนะครับ
ไม่ใช่เรื่องเล่นนะคุณผู้ชมทำแบบนี้
ถือว่ามีความผิดตามกฎหมายนะครับอย่าไปทำดีกว่า
แล้วเสียงที่ออกมาจากการเบิ้ลรถเนี่ยมันอาจจะไปรบกวนกับชุมชนที่อยู่
จริงไอ้คนที่ดมกลิ่นเนี่ยอันตรายที่สุดแล้ว นะ ใช่